โอเคมาคุยต่อนะครับ

เรื่องก็แบบว่าเหมือนว่าคุณพศเนี่ยออกมาแขวะ
ตลกหญิงหน้าใหม่ลืมกำพืช
หลายคนก็ไปโยงว่าเป็นจียอน

เพราะว่าจียอนเองก็ถอนตัวจากหนังเรื่องนี้จริง

เพราะว่าทางคุณพศเนี่ยจ่ายเงินไม่ยอมจ่าย
เงินเขาก็ว่า โอ้พจน์มีเงินเป็นร้อยล้านทำไมไม่ยอมจ่ายเขาล่ะ

เอาจะให้อ่านก่อนไหม ถามเลยขอต้อนรับคุณพจน์อานนท์สวัสดีฮะ ถามเลย สวัสดีครับ พี่พ
ส โอ้ยคันปากกิ๊ก

รู้สึกว่ามดดำกับพี่หนุ่มนี่แบบว่าข่าวมั่วมาก
จริงๆไม่ใช่ตามที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ คือหนังเนี่ยเขาเขาเล่นสองเรื่อง ไอ้เรื่องที่แบบไม่จ่ายเงินน่ะคือหนังเรื่องไอ้นี่ My Melody My อ่า

เขาอะ หนังเขาเรื่อง My Memory ไม่จ่าย เงิน เขา น่ะ ใคร คุณต้องตอบกันว่าที่คุณพูดถึงเนี่ย

เขาเนี่ยคุณจุ้ยคุณจุ้ยที่เป็นเจ้าของหนังเมมโมรี่

ไม่ใช่ที่บอกที่บอกว่าเขายังไม่ให้ตังค์เขาเนี่ยใคร

มันมีสองเรื่องมันมีหนังสองเรื่อง เออเออ

มีคนอยากรู้มาก ประชดใครประชดใคร คือจริง

วันถูกต้องไหม มดดำ ใช้เขานะใช้ใคร
ใช้นี่แหละใช้ดารานี่แหละสองวัน
ดาราชื่ออะไรใครจะไปรู้ล่ะ ชื่ออะไร

อีแว้งอีแว้งอีปั่นอีแว้ง

ก็เหมือนรายการคุณน่ะเอากล้องมาไว้ไปส่องกระจก

มดดำเดี๋ยวมดดำแก่อายุเท่าฉันนะมดดำก็หัวล้าน

ถึงอีพวกที่มีสมองแต่ใช้ไม่เป็นทราบนะฮะ

ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาเล่นหนังให้เราแล้วเราไปด่า เขา นะ
คือเขามาเล่นแล้วแต่มันไม่ยอมเล่นกับดาราชายอีกคนนึง
ด้วยสาเหตุที่ว่าไม่อยากเป็นตลกไม่ชอบตลก
กลัวเสียภาพพจน์ไม่ชอบตลกคาเฟ่จะไม่เล่นอย่างเดียว
ถ้าเล่นคู่ดาราชายคนนี้ถ่ายไปแล้วนะหนังอย่าพูดมั่วอีก
พวกไม่รู้จริงเนี่ยแล้วอยากจะพูด
พูดก็คือพูดที่พูดเพราะอยากให้ดูชมพู่เป็นตัวอย่าง

เธอไปลงทุนทำหนังเรื่องนี้กับเขาด้วยเหรอดูเธอ
ยังมีพิธีกรหญิงปากหมาอีกตัวหนึ่งสักวันจะแฉความแรดปากไม่ดีของมัน
เสือกทำตัวให้รับทำตัวให้รับหลังต่ำยิ่งกว่าสถุนทำดูมีเอาหมด
ทำไมอะด่าพจน์อานนท์เก็บกฎอะไรนอนไม่หลับเหรอ
ด่าใคร เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ตกลงเธอสองคนค่ะ เธอเธอสองคนให้ฉันพูดตั้งแต่ เธอไม่ให้ฉันพูดเลยพี่หนุ่มมดดำ ก่อนจะพูด ผมเกริ่นไว้ก่อนอะคุณพูด อะผมจะไม่พูดแล้วนะคุณพูดเลย พูดพูด เล่าให้ฟังเลยคือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้ดูดูรายการ
The Mask Singer อยู่รายการรายการหนึ่งแล้วชมพู่ เขา มาอ อกแล้วชมพู่เขาพูดเขาพูดว่า เขาว่าเป็นThe Mask Singer อยู่เลยกันค่ะ
ตลกเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนั้นเออเขาชื่นชมว่าเขาเป็นอะไรเขายอมรับว่าเขาเป็นอย่างนั้น พอเสร็จแล้วพี่ดูเสร็จพี่ก็รู้สึกเอ๊ะชมพู่นี่รู้สึกว่าอืม
ชื่นชมเขาที่เขาแบบไม่ไม่ปิดบัง
ไม่ไม่ไม่ เออ ใครก็ได้ ไปติดต่อเขามาเล่นหนัง สองคิว สองคิวตกว่า ค่ะ
คิวคิวก็คือหกโมงเช้าหกโมงเย็น
คิวละสามหมื่นห้าหรือสามหมื่นเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
อันนี้คิวต่อวันต่อวันส่วนใหญ่จะราคาประมาณนี้แหละ
แต่ก็ตกลงกันสองวัน
คือที่พูดทั้งหมดเนี่ยที่มีไลน์
ไลน์ที่คุยกับเขาคือให้ให้ทีมงานคุยกับเขา ว่าอืม

อะ พอพี่แวะทีเดียวมันกลัวกันหมดทุกคนไง

มันต้องรายงานว่า เกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงยัง ไงเสร็จ ถูกไหมอืม อืม อ่าฮะ

แล้วยังไงพอถ่ายพอมาถึงกองปุ๊บ

กำลังถ่ายหนังอยู่ในบ้านเขาก็ไปแต่งหน้ากันที่ที่ที่สโม
สร เสร็จแล้วพอถ่ายพอเสร็จมาถึงอย่างนี้ ค่ะ

ทำงานแบบไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไหม
ทีมงานพี่ก็ค่าค่าค่าก็พาเดินไปดู เดินไปดูเสร็จตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด

ไม่ได้สนใจอะไรอยากดูก็ดูซึ่งมัน

เขาไม่มีสิทธิ์มาพูดอย่างนี้ในกองถ่ายของคนอื่น แล้วพี่อืม

ภาพกองถ่ายเป็นยังไง อะก็พาไปดู พอ ถึงปึ้ง พออืม เออ เออ
เฟ่ อ๋อเป็นพระเอกอย่างนี้เหรอ เป็น อะไรนะ
อกเหรอคะ ไม่พระเอกเราเป็นพวก

กิตศรีบุญเสพจะมาเล่นเหรอหนังอะ อ้าว บอก ใครวะ

ใช่ใช่ ก๊อฟ อ๋อใช่ใช่ เอาแล้วไงแล้วไง ตอบก็ฉันไม่ตอบอะไร
นี่ก็แสดงว่าใช่เสร็จฉันตอบ
เขาไม่ยอมเล่นกับคนนี้บอกเอ้าทำไมล่ะ
เขาบอกว่าคนนี้เป็นเขาไม่อยากเสียภาพ

เขาไม่เออเขาพูดอย่างนี้เลยไม่อยากเสียเพราะพ่อตลกยังไงหนูก็จะไม่เล่น

ตอนติดต่อมาเขาไม่รู้ว่าต้องเล่นกับใคร

ไม่รู้ว่าต้องเล่นกับใครแต่แบบว่า
เราก็คิดว่าพี่คนเนี้ยพี่ผู้ชายที่เอามาเล่นเนี่ย ไอ้ก๊อฟไอ้
ก๊อฟอะไรก๊อฟ เออ เขาก็สูงนะเขาก็ สูงแล้วเขาก็ฝีมือนะ

ไม่ยอมเล่นยังไงก็จะไม่ยอมเล่น
พี่ก็เลยให้ทีมงานติดต่ออีหนูเล็กกับชมพู่ว่าว่างไหม
ถ้าว่างปุ๊บมาเล่นให้พี่หน่อยแล้วไล่พี่กลับ สายพี่ สายพี่พี่ไล่กลับขนาด อ๋อ เรื่องเป็นแบบนี้ โอเคเข้าใจแล้ว โอ้

กำกับเองเพราะเธอกำกับเรื่องเยอะเว้ย
แต่ก่อน อันนี้ผมเข้าใจตกลงเคลียร์เรื่องนี้นะก็คือว่าเข้าใจแล้วอะ
คือคุณพจน์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากที่เขา ไม่ยอมเล่นกับดาราคน หนึ่งคือ คุณก๊อฟ โอเค อ่า และไอ้เรื่อง อืม เขาไม่ยอมเล่นเขาจะไม่ยอมเล่นกับอิดาราคนนี้เขาบอ กว่ามันเป็นตลกเฮ้ย มันมันเสียภาพพจน์แล้วก็ ไม่อยากเล่นกับดาราตลกคาเฟ่มันก็ เหมือนกับดูถูกเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่าวะ

เรื่องเงินนะเรื่องเงินที่เขาบอกคุณไม่จ่ายเงินเขาเนี่ยเกี่ยวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละ เรื่องพี่ หนุ่มหนังมันคนละเรื่อง อ่านรายละเอียดข่าวบ้างรายละเอียดข่าวมันเป็นหนังเรื่อง My Melody ที่ กำลังฉาย เดี๋ยวเดี๋ยว มันคนละอ่าอ่าคนละเรื่องนะไม่เกี่ยว กันนะ อ่า

เล่น อันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกับฉันไม่จ่ายเงิน อ่า พี่พจน์ไม่ได้เป็นคนทำ เขาบอก โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เรื่องของพี่ของ
พี่นี่มันหนังอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ไม่บอกชื่อหนังไม่บอกชื่อหนัง โอเค
เดี๋ยวจะหาว่าโปรโมทหนังอีก อ่า อ่า โอเค อ่า โปรโมทไปเลยบอกไปเลยที่นี่บอกได้อะอยากบอกบอกไป เรื่องอะไรไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหาว่าทำข่าวมาเพื่อที่โปรโมทหนัง

สารน้องมันไง มึงเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในวงการมาทำตัวอย่างนี้ได้
ถ่ายของฉันสองวัน พออีกวันหนึ่งมันบอกมันไม่มามันไปเวียดนาม อืม
ผมนะ อะไรนะ คุณจะพูดคำว่าฉันคุณต้องพูด
พอมา พอ พอมาอีกวันก็ไม่ยอมมาพี่พศ
ไว้แล้วสองวันวันที่จะถ่ายฉันมีฉันมีไลน์ทุกอย่างเป็น หลักฐานหมด คุณพศพรุ่งนี้คุณว่างมาคุณมารายการนี้เลยมาคุยในรายการ
มานั่งเคลียร์เลย เอาไหม อ๋อพรุ่งนี้ได้ถามพี่แองจี้จะให้ไปหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เวลา ถาม
ลาหมดของคุณแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าคุณจะมาพูดเดี๋ยวผมจะเชิญมานะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ฉันได้พูดแค่นี้เองเหรอน้อยมาก เออเออเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไปหารายการอื่นออกป่ะนะโอเคนะ
ขอบคุณนะคะพี่พ ศขอบคุณค่ะโอเควันนี้ ขอบคุณครับ